ข่าวสารกันต่อนะครับ เริ่มต้นด้วยเหตุโหดเหี้ยมอุกอาจที่เกิดขึ้นในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งที่บางพลีสมุทรปราการ ค่ะ

ท่านผู้ชม คือชาวบ้านที่นั่นเนี่ยตอนนี้ยังหวาดผวานะฮะเพราะเมื่อคืนนี้มีคนร้ายไปแทงหญิงสาวที่พักในคอนโดแห่งนี้จนเสีย
ชีวิต และขณะนี้ ค่ะ
ยังไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใคร สอง ยังไม่รู้ว่าหนีไปไหน ใช่ค่ะ
ซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ในคอนโดแห่งนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เขาก็หวาดระแวงกันหมดค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ

มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าลิฟท์ชั้นหนึ่ง

เมื่อคืนนี้สี่ทุ่มห้าสิบห้านาที
เธอกลับมาจากซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อข้างนอกคอนโด
แล้วตรงนี้เนี่ยเป็นจุดหน้าลิฟท์ชั้นหนึ่งนะฮะ

เป็นคอนโดย่านเมืองทองในพื้นที่ตะบนบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
น้องคนนี้ชื่อนางสาวอินทุออนกอหารอายุยี่สิบสามปี
เป็นชาวจังหวัดพิจิตร กลับมาจากซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
แล้วมากดลิฟต์เพื่อจะขึ้นห้องพักที่อยู่ชั้นเจ็ด
นี่เป็นลิฟท์ชั้นหนึ่งสี่ทุ่มห้าสิบห้านาที
ก่อนที่ตอนห้าทุ่มครึ่งเนี่ยจะมีคนไปพบศพ
เธอถูกแทงเสียชีวิตอยู่ที่หน้าลิฟท์ชั้นเจ็ด
แต่ว่าที่คอนโดแห่งนี้เนี่ยมีภาพจากกล้องวงจรปิดแค่ชั้นหนึ่งชั้นเดียวนะฮะ
ส่วนนี้คือหน้าลิฟท์ชั้นเจ็ดนะครับ
เธอถูกแทงเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ดูเลือดฮะเต็มไปหมดเลยนะครับ
ทีมข่าวของเราไปได้ภาพจากร้านสะดวกซื้อ
ตอนที่นางสาวอินทุออนนะที่เสื้อคลุมสีส้มนะฮะ
ทุ่มสามนาทีนี่นะฮะมาซื้อน้ำดื่มสองขวดนะ
ไปที่ชั้นหนึ่งกดลิฟต์ขึ้นไปชั้นเจ็ดตอนสี่ทุ่มห้าสิบห้านาที
นี่ร้านสะดวกซื้อนะฮะสี่ทุ่มสามนาทีเมื่อคืนนี้ ค่ะ

กดลิฟต์ก็จะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้
กดลิฟท์ที่ชั้นหนึ่งแล้วขึ้นไปชั้นเจ็ด
แต่ที่อาคารของคอนโดเนี่ยมีกล้องวงจรปิดอยู่ชั้นเดียว

มีอาคารอาคารนี้สูงสิบชั้นนะฮะ
แต่ว่าเธอเนี่ยไปเสียชีวิตอยู่หน้าลิฟท์ชั้นเจ็ดนะครับ
นอนจมกองเลือดอยู่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ย
ถูกแทงด้วยมีดเข้าต้นขาซ้ายเป็นแผลชะกัน
เลือดเนี่ยออกเยอะมากสุดท้ายเสียชีวิตนะฮะ
ที่กดลิฟต์ยังมีคราบเลือดอยู่เลยอะนี่คือผู้ตายนะครับ
นางสาวอินทุออนกอหารอายุเพิ่งยี่สิบสามปีเท่านั้น
เป็นชาวอำเภอบางบุญนาคจังหวัดพิจิตร
คือรอยเลือดเนี่ยที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ยเป็นทางยาวจากห้องของผู้ตาย
ห้องพักเนี่ยอยู่ห่างจากลิฟต์แค่สิบเมตร
มีรอยเลือดเป็นทางยาวมาจากห้อง
แล้วไปตรวจสอบในห้องโอ้โหดูเห็นไหม
รอยเลือดนี่ลากเป็นทางยาวอย่างนี้นี่มีรอยเท้าด้วยนะครับ
คือตรวจสอบในห้องมีร่องรอยการต่อสู้นะฮะ
ข้าวของเครื่องใช้กระจัดกระจายไปหมดมีเลือดนองเต็มพื้นไปหมด
หลักฐานสำคัญคือมีมีดสแตนเลสยาวประมาณสิบนิ้ว
เปื้อนเลือดตกอยู่เล่มหนึ่ง รวมทั้งโทรศัพท์มือถือของผู้ตายด้วย
ห้องของผู้ตายอยู่ห่างจากลิฟท์ที่ไปเจอศพเธอเนี่ย

พื้นนอกห้องก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ
รอยเท้าเปื้อนเลือดนี่มีคือนอกจากรอยเลือดรอยลากเป็นทางยาวเนี่ย
มีรอยเท้าเปื้อนเลือดวิ่งออกไปจากห้องห้องที่เกิดเหตุนะนะ
ของนางสาวอินทุออน ไปทางบันไดหนีไฟ แล้วเป็นรอยเท้าเปื้อนเลือดเนี่ย
จากชั้นเจ็ดห้องของผู้ตายเนี่ยลงไปถึงชั้นสาม
บันไดหนีไฟนะฮะ คาดว่านี่คือรอยเท้าของผู้ก่อเหตุแน่
เพราะว่ารอยเลือดของผู้ตายเนี่ยเขาลากยาวจากห้องมาที่ลิฟต์
และมีรอยเลือดที่ปุ่มกดลิฟต์ด้วยแต่ว่ามาเสียชีวิตตรงนี้
ตำรวจเชื่อว่าณขณะนี้คนร้ายยังซ่อนตัวอยู่ในอาคาร
คือคนร้ายถ้าก่อเหตุเสร็จแล้วแล้วก็วิ่งหนีไปทางบันไดหนีไฟเนี่ย
จากชั้นเจ็ดเนี่ยรอยเลือดมันไปสิ้นสุดเป็นรอยเท้าที่มีรอยเลือดเปื้อนเลือดเนี่ย
อยู่ที่ชั้นสาม แล้วมันหายไปไหน แล้วหายไปไหน ค่ะ โอ้โห
นี่ฮะที่สำคัญคือตำรวจเชื่อว่าคนร้ายอาจจะยังซ่อนตัวอยู่ในอาคาร
อาคารสูงสิบชั้นนะฮะซึ่งมีมากมายหลายห้องแน่นอน
และผู้ก่อเหตุไม่ได้ใส่รองเท้าแน่เพราะว่ารอยเท้าเป็นรอยแบบรอยเท้าเลยอะ
เดินเท้าเปล่าอะไม่ใช่รอยรองเท้าอะ
หลังจากก่อเหตุแล้วคงวิ่งหนีออกมาในสภาพเท้าเปล่า
แล้วไปเหยียบกองเลือดของผู้ตายนะครับ
รอยเท้าก็เลยเปื้อนเลือดเป็นทางยาวจากชั้นเจ็ดไปถึงชั้นสามชั้นสามที่เป็นบันไดหนีไฟ
ก็กระจายกำลังค้นหาเลยนะฮะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยคือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนตอนสี่ห้าทุ่มนะ
มาเจอศพในห้าทุ่มครึ่งเคาะประตูเรียกแบบเรียกทุกห้องเลยแต่ละห้องเลยนะฮะ
คอนโดมิเนียมแถวย่านเมืองทองที่บางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย
ไม่เจอนะฮะ เข้าตรวจสอบแต่ละห้องแต่ไม่พบตัวผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยเลย
บางห้องเนี่ยเขาเปิดเป็นห้องเปล่านะ
ก็เจ้าของห้องก็ปิดล็อกเอาไว้ก็ยังเข้าไปไม่ได้
นี่คือผู้ที่อยู่ห้องเยื้องกับห้องของผู้ตายนะครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้เธอได้ยินเสียงคนทะเลาะกันมีเสียงข้าวของตก
แล้วก็ดังออกมาออกมาจากห้องของผู้ตายทีแรกเนี่ยยังไม่ได้ออกมาดู
คิดว่าผัวเมียทะเลาะกันจนได้ยินเสียงผู้ตายเนี่ยเป็นเสียงผู้หญิง
ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเธอก็เลยเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องผัวเมียทะเลาะกันแล้ว
ก็ออกมาดูออกมาดูเห็นรอยเลือดเป็นทางยาวนะฮะจากหน้าห้องผู้ตายไปถึงหน้าลิฟต์
พอเธอเดินไปดูอ้าว คนนี้เขาถูกแทงเสียชีวิตแล้ว
เป็นเจ้าของห้องที่อยู่ห้องเยื้องกัน
ส่วนผู้ที่พักอยู่ชั้นหกผู้ตายอยู่ชั้นเจ็ด
คนที่อยู่ชั้นหกบอกว่าได้ยินเสียงของตกกระแทกพื้นจากห้องด้านบน
แล้วมีเสียงกรีดร้องด้วยเปิดประตูออกมาดู
ระหว่างที่เดินหาที่มาของเสียงเนี่ยเพราะว่าเธออยู่ชั้นหกเสียงมันอยู่ชั้นเจ็ด
เห็นผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างผอมสูงสักร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร
ใส่เสื้อกีฬาแขนสั้นสีน้ำเงินกางเกงสีดำขาสามส่วน
ดูลักษณะแล้วไม่ใช่คนไทย วิ่งลงมาทางบันไดหนีไฟ

คือกล้องวงจรปิดในพื้นที่ชั้นอื่นไม่มีเลยมีแค่ชั้นหนึ่งชั้นเดียว
แต่คนเห็นบอกเสื้อสีน้ำเงินกางเกงสีดำ
พันตำรวจเอกวิโรธตัดโสภูมิกับการสพบังพลีเจ้าของพื้นที่นะครับ
เชื่อว่าคนร้ายเป็นคนที่พักในอาคารเดียวกันกับผู้ตายนี่แหละ
เนื่องจากเจอรอยเลือดตามทางเดินขึ้นลงของบันไดหนีไฟ
แล้วคนร้ายหลังก่อเหตุแล้วเนี่ย
ไปแอบขโมยเสื้อสีเหลืองของชาวบ้าน
ตากไว้นอกระเบียงข้างลิฟท์ที่ชั้นสามไปด้วยนะฮะ
ที่ว่าเห็นหายไปจากชั้นสามเนี่ยรอยเลือดเนี่ยที่เป็นรอยเท้าเนี่ย
แต่มีชาวบ้านเนี่ยเสื้อสีเหลืองเนี่ยหายไป
คงจะเปลี่ยนเสื้อเพื่ออำพลางตัวในการหลบหนี
เมื่อคืนนี้ตำรวจยี่สิบกว่านายกระจายกำลังค้นหาผู้ต้องสงสัยตามห้องต่าง
แต่ยังไม่เจอ คอนโดที่เกิดเหตุมีกล้องวงจรปิด ค่ะ
แค่ชั้นหนึ่งด้านหน้าตรงลิฟต์เพียงที่เดียวเท่านั้น
ไม่มีกล้องตามชั้นอื่นทีนี้ประเด็นคืออะไร
เจ้าหน้าที่ตั้งสาเหตุเอาไว้หลายประเด็นนะครับ
ทั้งเรื่องชู้สาวหรือว่าพยายามจะเข้ามาจะข่มขืน
แต่ผู้ตายขัดขืนก็มีการต่อสู้ก็เลยถูกแทง
แล้วก็เนี่ยฮะหนีตายออกมาที่หน้าลิฟต์แต่ก็เสียชีวิตนะฮะ ค่ะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปว่าตลอดทั้งคืน
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยยังไม่รู้ว่าคนร้ายคือใคร
ยังจับคนร้ายไม่ได้อยากให้คุณผู้ชมฟังตรงนี้ต่อค่ะ
เพราะว่าวันนี้ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษ
ตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการพร้อมอาวุธครบมือ
ล้อมคอนโดต่อนะคะวันนี้ก็ล้อมคอนโด
พยายามจะจับคนร้ายให้ได้คุณผู้ชมลองดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะคะ
คือมีการประสานเจ้าหน้าที่นิติที่ดูแลอาคาร
ประสานช่างกุญแจเปิดห้องตรวจสอบทั้งสิบชั้น
ตรวจกล้องวงจรปิดชั้นล่างทางเข้าออกยังไม่พบคนร้าย
ยังไม่รู้เลยว่าผู้ต้องสงสัยคือใคร
แต่ที่แน่ตำรวจบอกว่ายังไม่มีการออกไปจากอาคารนะคะคุณผู้ชมคะ

คือตรวจทุกห้องพักนะคะเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนว่าสิบชั้นสองร้อยสี่สิบสี่ห้อง ครับ
ห้องใช้เวลาหกชั่วโมงกว่า
เสร็จสิ้นประมาณสักสิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที

ยังไม่เจอตัวผู้ก่อเหตุยังไม่เจอผู้ต้องสงสัย
ยังไม่มีเบาะแสอะไรเลย
ตรวจทุกห้องนะคะ สิบชั้น สองร้อยสี่สิบสี่ ห้อง
ทีนี้ค่ะชั้นที่ห้าเนี่ยค่ะ
ห้องเลขที่ห้าทับเจ็ดเป็นห้องที่ไม่มีคนอยู่
ประตูไม่ได้ล็อกคนนอกเข้าออกได้
ก็เลยไปตรวจห้องนี้แล้วมันเจออะไรรู้ไหมคะ
ไปเจอเสื้อยืดสีน้ำเงินเปื้อนเลือด

สีเสื้อตรงกับพยานที่บอกว่าคนร้ายเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีน้ำเงิน

ก็เลยคาดว่าหลังจากคนร้ายก่อเหตุเนี่ยนะคะ
คงจะเปลี่ยนเสื้อขโมยเสื้อของชาวบ้านไป
เจ้าของเสื้อเขาบอกว่าเสื้อยืดสีเหลืองของเขาหายไปจากราวตากผ้าค่ะ ครับ
แล้วไปเจอกระป๋องเบียร์เป็นกระป๋องเปล่านะคะ
แต่สภาพมันใหม่มากสองกระป๋องที่พื้นห้องน้ำก็มีน้ำเจิ่งนอง

มีปลอกมีดทิ้งเอาไว้ในชะโครกหนึ่งอันด้วยนะคะ
ทีนี้ค่ะจากพยานหลักฐานสันนิษฐานแบบนี้

ลงมาเจอพยานที่ชั้นหกที่เขาบอกว่าเขาตกใจอะค่ะ
แล้วก็วิ่งลงมาเรื่อยจนมาถึงชั้นสาม
ขโมยเสื้อชาวบ้าน วิ่งวนขึ้นไปที่ชั้นห้า
ไปเปลี่ยนเสื้อในห้องที่มันไม่มีคนอยู่อะค่ะ
ล้างคราบเลือดแล้วก็หายตัวไป
เจ้าหน้าที่บอกเลยว่าทำงานยากคุณผู้ชม
เพราะว่าคอนโดที่เกิดเหตุแม้จะมีทางเข้าทางออกทางเดียว
แต่ห้องพักตั้งสองร้อยสี่สิบสี่ห้องสิบชั้นนะคะ
ไม่มีกล้องวงจรปิดในแต่ละชั้นด้วย
ทีมข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนข้างห้องของผู้เสียชีวิต
นายวรวุฒิอายุสามสิบเจ็ด
เขาบอกว่าผู้เสียชีวิตมาอยู่ที่นี่ได้สักประมาณปีหนึ่ง
ก็จะมีเพื่อนเข้าออกห้องพักอยู่บ้าง
มีคนมาเคาะที่ห้องอยู่บ่อย
เมื่อคืนประมาณสักห้าทุ่มยี่สิบนาทีเขาปิดไฟนอนแล้ว
ได้ยินเสียงคนกระชากกันคล้ายตีกันในห้อง
แล้วก็ได้ยินเสียงผู้เสียชีวิตกรีดร้องตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
นายวรวุฒิบอกว่าผมมาเปิดประตูออกมา
แล้วเห็นรอยเลือดผ่านหน้าห้องไป ไปที่ระเบียงหน้าลิฟต์
เขาตามไปดูนะคะชวนลูกบ้านคนอื่นให้ช่วยไปดูด้วย
เขาเห็นผู้เสียชีวิตยืนตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
เขาก็เดินเข้าไปถามว่าทะเลาะกับแฟนเหรอ
ตอนนั้นตัวผู้เสียชีวิตยังมีสติ
แล้วเขาตอบว่าไม่ค่ะเขางัดห้องเข้ามาเขาเอามีดแทง
ผู้เสียชีวิตพูดแบบนี้แล้วเขาก็พยายามพยุงตัว
สุดท้ายเดินไปล้มฟุบที่หน้าลิฟต์ครับ
ตัวนายวรวุฒิบอกว่ารีบโทรแจ้งตำรวจนะคะ
แล้วก็รีบถามตัวผู้เสียชีวิตนะคะที่เขายังพอพูดได้ตอนนั้นน่ะ
ว่าจำคนร้ายได้ไหมพอจะบอกรูปภัณฑ์สันธารอะไรได้ไหม ครับ
แต่เธอบอกว่าหายใจไม่ออกแล้วสิ้นใจไปเลย โอ้โห
เธอบอกหายใจไม่ออกแล้วสิ้นใจไปต่อหน้าต่อตาคุณวรวุฒินะคะ
ได้ยินเสียงน้องผู้หญิงกรี๊ดกรี๊ดเสียงดังมากเลย
แล้วก็เปิดประตูน้องเขาเปิดประตูออกมา
แล้วก็ตะโกนบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
ผมก็เลยลุกขึ้นจากเตียงได้ก็เปิดประตูออกไป

เจอเลือดเป็นทางยาวมาตรงหน้าลิฟต์เลยตอนนั้นเขายังยืนคุยกับผมเลย
แต่ว่าพอผมคุยจบปุ๊บเขาก็นั่งลง

อนครับผมตอนนั้นเราถามคนตายว่ายังไง
ห้องเขามาหนูไม่รู้จักเขาเขามีดแทงหนู
ผมถามน้องเขาว่าจำคนร้ายได้ไหม
แต่น้องเขาพูดกับผมแค่ว่า หนูหายใจไม่ออก

สงสารมากค่ะคือน้องไม่ทันได้พูดว่า
คนร้ายรูปภัณฑ์สันธารเป็นยังไง
น้องบอกหายใจไม่ออกแล้วสิ้นใจไปเลย

ต้องไปถามแหละค่ะว่าเห็นอะไรบ้างหรือเปล่า
อายุห้าสิบหกปีขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ

เมื่อคืนเขาเข้าเวรช่วงประมาณสักห้าทุ่มกว่า

ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือแบบช่วยด้วยช่วยด้วย

เขาเห็นลูกบ้านหลายคนกำลังช่วยเหลือผู้เสียชีวิตอยู่
เขายืนยันว่าก่อนเกิดเหตุไม่เห็นคนแปลกหน้าเลยนะคะ
รอปภบอกไม่มีความผิดปกติอะไรอะ
พอตำรวจมาก็ไม่เห็นใครที่ต้องสงสัย
ไม่เห็นใครที่เหมือนกับจะเป็นคนร้ายวิ่งออกจากตึกไปเลยนะคะ

พอเขาตะโกนเรียกผมก็วิ่งไป ผมก็วิ่ง วิ่งไปที่ที่แรก
เขาก็ตะโกนตรงนั้นอีกทีหนึ่งก็เลยวิ่งขึ้นไป

เขาบอกว่าโดนแทงอะไรอย่างนี้เนี่ย

คุณผู้ชมคะมีรุ่นพี่คนสนิทของผู้เสียชีวิตค่ะ
ขอเรียกเธอด้วยนามสมมุติเหมือนกันนางสาวฝนนะคะเธอก็บอกว่าช็อกมากที่เพื่อนรุ่นน้องมาถูกฆ่าตาย
จริงจริงแล้ววันนี้มีนัดไปทำบุญด้วยกันแต่มาเกิดเหตุร้ายซะก่อนครับ
เชื่อว่าคนร้ายไม่ได้เข้ามางัดห้องของผู้เสียชีวิตคนนี้เป็นครั้งแรกนะ เพราะว่าเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา
ตัวผู้เสียชีวิตบอกกับเพื่อนรุ่นพี่คนนี้ ว่าถูกงัดประตูห้องพักตั้งสองครั้ง
จนลูกบิดพังต้องให้รอปภไปซ่อมแซมอะค่ะลองฟังเสียงเธอดูหน่อยค่ะ
ว่ามันมันต้องเป็นคนเดิมที่งัดห้องหลายรอบหรือเปล่า
หนูไม่รู้ว่าหนูเห็นน้องมันเคยแล้วว่ามีคนมางัดห้องแล้วก็มาเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่รู้
แต่ก็ไม่เคยเห็นว่ามีอะไรหายนะบางทีนอนอยู่มีคนมาเคาะห้อง
เคาะเฉยอะพี่แล้วมันเปิดประตูไปก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเห็นอันนี้เคยได้ยินอยู่
นี่เคยมีคนมางัดห้องผู้เสียชีวิตสองครั้งนะคะก่อนหน้านี้ก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ครับ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการก็ระดมตำรวจนะคะ
เพื่อที่จะจับตัวคนร้ายให้ได้ ยืนยันว่าจะจับให้ได้นะคะ
คนร้ายเนี่ยแทงผู้เสียชีวิตแผลเดียว แต่มันไปตัดเส้นเลือดใหญ่ อืม
ลักษณะการก่อเหตุก็คือมีร่องรอยการต่อสู้ในห้องแล้วคนร้ายก็หนีไปทางบันไดหนีไฟ
มีรอยเท้าเปื้อนเลือดที่ตำรวจเขาเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานแต่ยังสืบไม่ได้ว่าเป็นรอยเท้าของใคร
ตำรวจก็ยังยืนยันว่าคนในคอนโดมิเนียมแห่งนี้เนี่ยแหละที่เป็นคนก่อเหตุ
สงสัยหมดนะครับแต่ว่าห้องไหนที่ปิดด้านนอก
เราก็ยังเอาช่างกุญแจมาสามคนขออนุญาตเปิดดูขอคุยกับนิติแล้ว
ไม่ทำให้เกิดความเสียหายดูทุกช่องปล่องหนีไฟปล่องถังขยะ
โทษป่องท่อน้ำสี่ป่องเราดูหมดถ้ายังอยู่
ผมเชื่อว่าไม่รอดแต่ถ้าไม่อยู่ผมจะตาม
เป็นรอยเท้าเป็นรอยเท้า ใช่ครับเดินกระแดกกระแดกกระแดกไป
ไม่รอดแล้วครับบอกให้ออกมาซะ นี่นะคะตำรวจยืนยันว่า
ตรวจสอบทุกช่องทางภายในอาคารคอนโดมิเนียมแห่งนี้ ถ้ายังไม่ได้หนีไปไหนเนี่ยนะ ครับ
ยืนยันว่าจะเจอตัวแต่ถ้าหนีไปแล้วก็จะตามตัวให้เจอ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามเยอะมากเลย ก็ตั้งสิบชั้นเนาะสองร้อยกว่าห้อง
น่าเสียดายมากที่กล้องวงจรปิดน้อยมากเหลือเกิน ทำไมไม่ติดกล้องวงจรปิดทุกชั้น โอ้โหเนี่ย
บรรยากาศตลอดทั้งวันวันนี้นะคะตำรวจก็ดูคนเข้าออกตึกแบบเข้มงวดเลยอะค่ะ
คุณผู้ชมใครเข้าออกตึกนี้คือถ่ายภาพใบหน้าถ่ายรูปบัตรประชาชนอะไรไว้หมดเลยนะคะ
ก็จับตาไปที่ผู้ชายที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายคนร้ายก็จะจับตาเป็นพิเศษ
อย่างที่เพื่อนรุ่นพี่บอกว่าเขาเคยโดนงัดห้องใช่ไหม
ซ่อมลูกบิดที่ห้องของเธอ เพราะว่าคนร้ายอะงัดแล้วมันพังก็เลยไปซ่อม
เธอก็โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าขนาดอยู่คอนโดยังน่ากลัวเลยโดนงัดรอบที่สองแล้ว
รอบก็โดนเคาะรอบนี้เหล็กคาเลยจ้า

เหตุการณ์นี้ลูกบ้านบางคนเขาขวัญภาวะเขาย้ายออกนะคะ
เราได้คุยกับลูกบ้านที่เขาบอกว่าโอ้โหเหตุการณ์แบบนี้ไม่ไหวอะ
ไม่อยู่ได้ไหมย้ายออกเลยค่ะ ออกวันนี้
คุณชนทิชาอายุสี่สิบเอ็ดปีเธอบอกเธอกลัวมากนอนไม่หลับ
ย้ายหนีดีกว่า กลัวมันจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อน
ที่ผ่านมาเคยเจอว่ามีคนนอก
เป็นคนแปลกหน้ามาเคาะถึงประตูห้องนะคะ

กลัวทั้งโจรกลัวทั้งผีกลัวทุกอย่างเลยค่ะ
เดี๋ยวฟังเสียงลูกบ้านที่เขาตัดสินใจย้ายหนีกันหน่อย
มาขนของออกค่ะ จริงแล้วก็
จะย้ายวันจันทร์วันอังคารแหละแต่ว่าคงอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
ย้ายออกดีกว่าค่ะเพื่อความปลอดภัยของเราด้วยเนาะ
เพราะห้องเราก็เคยเจอด้วยเหตุการณ์แบบนี้ที่มีคนมาเคาะประตู
ค่ะเคาะประตูเคาะประตูห้องอย่างนี้
แต่ก็อยู่กับแฟนแต่ก็ไม่กล้าเปิดนะคะ
แฟนก็เคยเจอค่ะ มีผู้หญิงเอามือมารูปแขนเขาอย่างนี้
เราก็ไม่อยากแจ้งทางนิติอะเนอะแต่วันนี้ได้คุยกับคนดูแลห้องแล้ว
ว่าทางเราได้เจอแบบนี้นะอย่างนี้นะ เขาก็กลัว
คุณชนทิชาบอกว่าเคยมีคนแปลกหน้ามาขอห้อง
ปล่อยเข้าไปในตัวอาคารได้ยังไง
แล้วก็มาดูสถานที่เกิดเหตุเพิ่มเติม
นางสาวมนัญชนกนะคะอายุสามสิบ
เธอก็บอกว่าแม่ของผู้เสียชีวิตรู้เรื่องแล้วกำลังเดินทางมาจากจังหวัด

จะนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดนครปฐม

ที่ผ่านมาตัวผู้เสียชีวิตไม่เคยบ่นปัญหาอะไรให้กับญาติพี่น้องฟัง
รู้แค่ว่าห้องเขาเคยโดนงัดมาหลายครั้ง
จนเนี่ยค่ะมันมาเกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายมาก
คือทางผู้กำกับสพบังพลีก็บอกว่า
คาดการณ์นะคะอันนี้เป็นการคาดการณ์
การว่าคนร้ายคงพยายามเดินไปเคาะห้อง
แล้วปรากฏว่าห้องของผู้เสียชีวิตเขาคงแบบเปิดออกมาดูพอดี
คนร้ายเลยงัดเข้าไปบุกเข้าไปอะจังหวะคงเปิด
ก็เลยไม่รู้ยังไงแต่มันไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรเสียหาย

แต่มันมีร่องรอยการต่อสู้แล้วก็มีคราบเลือดอืม
คาดว่าคนร้ายอาจจะกระโดดหนีทางหน้าต่างหรือเปล่าไม่แน่ใจตำรวจบอกนะคะ ครับ
แล้วรอยเท้าที่เปื้อนเลือดมันเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนเดินวนอะ
มันจะเห็นชัดหน่อยที่ชั้นหกชั้นห้าชั้นสี่ชั้นสาม ที่บันไดหนีไฟอืม
แล้วก็ไปที่ราวตากผ้าหน้าลิฟท์ชั้นสามไปหยิบเสื้อยืดสีเหลืองของลูกบ้านไปคงจะเปลี่ยนเสื้อ
ก็เนี่ยแหละค่ะยังไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใคร
คือชั้นห้ามีร่องรอยที่ว่าเข้าไปในห้องน้ำใช่ไหมอืมอ่า
เพื่อที่จะไปล้างตรงล้างตัวเปลี่ยนเสื้ออะไรพวกนี้นะครับ
คือสิ่งที่ชาวคอนโดแห่งนี้ต้องกังวลกันต่อที่สุดก็คือคนร้ายเนี่ยยังจับไม่ได้และยังอยู่ในพื้นที่หรือเปล่า
กล้องวงจรปิดก็เห็นที่หน้าลิฟท์ชั้นหนึ่งชั้นเดียวซึ่งก็ไม่มีร่องรอยเลือดเลือดอะไรที่จะมาออกทางนี้อยู่แล้วนะครับ
ณขณะนี้เนี่ยชาวคอนโดแห่งนี้เป็นอย่างไรและความคืบหน้าทางคดีเป็นอย่างไรนะครับ
ติดตามจากคุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดมาจากพื้นที่ครับ
ซึ่งเป็นสถานที่จุดเกิดเหตุฆาตกรรมหญิงสาวถูกแทงจนเสียชีวิตชั้นเจ็ดของอาคารคอนโด
จนถึงเวลานี้คุณผู้ชมคะตำรวจชุดสืบสวนสภบางพลีอยู่ที่ด้านบนของอาคารแห่งนี้
รวมถึงเจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนภูธรจังหวัดสมุทรปราการมีการลงพื้นที่ค่ะตรวจเก็บวัตถุพยานหลักฐานต่างๆเพื่อคลี่คลายคดี
ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะจนถึงเวลานี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภบางพลีนะคะได้มีการสกรีนบุคคลเข้าออกภายในคอนโดค่ะ
ตลอดจนมีการสกรีนตรวจบริเวณโดยรอบคอนโดค่ะเพื่อที่จะเฝ้าสังเกตแล้วก็ดูบุคคลต้องสงสัยที่มีลักษณะรูปพรรณสันฐานคล้ายกับผู้ต้องสงสัยตามคำให้การของประจักษ์พยาน
ขณะเดียวกันสื่อมวลชนยังคงปักหลักอย่างหนาแน่นเพื่อที่จะติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รวมทั้งการล่ามือมีดในการก่อเหตุครั้งนี้
เนื่องจากตำรวจยังคงให้น้ำหนักคนร้ายเป็นคนในคอนโดนะคะเพราะว่าก่อนและก็หลังก่อเหตุนั้นคนร้ายไม่สวมรองเท้ารวมทั้งไม่พบวงจรปิดจับภาพบุคคลต้องสงสัยออกจากคอนโดหลังเกิดเหตุอีกด้วย
ขณะเดียวกันนะคะเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดสมุทรปราการมีการเดินทางมาที่เกิดเหตุนะคะเพื่อที่จะเก็บวัตถุพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เพื่อมาประกอบการคลี่คลายคดีโดยมีพันตำรวจเอกโชติวัฒน์เหลืองวิไลรองผู้การจังหวัดสมุทรปราการนำเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดพอถอเข้าไปตรวจบริเวณชั้นสามชั้นห้าและชั้นเจ็ดของอาคารคอนโดแห่งนี้
ทั้งอาคารที่เกิดเหตุและก็อาคารใกล้เคียงยังคงใช้ชีวิตตามปกติแม้ว่าจะยังคงมีความหวัดกลัวและยังไม่เชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมนะคะได้มาเห็นบรรยากาศสดๆกับดิฉันในขณะนี้ด้านหน้าคอนโดอาคาร บี สอง และนี่คือกลุ่มลูกบ้านต่างหวาดกลัวแล้วก็ยังคงออกมาเพื่อที่จะรวมตัวกันดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่พร้อมกับติดตามการล่ามือมีดอีกด้วยเดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงความรู้สึกของลูกบ้านหลังจากที่ยังจำจับกุม
มี ใช่แล้วเราก็ไม่รู้ว่า อยู่ในนี้มีคนให้ความช่วยเหลือคนร้ายหรือเปล่าเพราะเรายังไม่หาอะไรไม่ได้เลยตอนนี้
อะไรที่ทำให้เราคิดว่าเขาคือคนในคอนโดค่ะพี่
คิดเลยนะสังเกตดูคือชั้นห้า
บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าชั้นห้ามีห้องว่างที่สามารถชำระร่างกายได้
เหมือนกับว่าคนร้ายไปทำลายหลักฐานในชั้นห้าซึ่งเป็นห้องเปล่า
แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงถ้าไม่ใช่คนในคน
ก็คิดว่าเป็นคนในคอนโดอะค่ะนอนไม่หลับทั้งคืนนอนไม่หลับทั้งคืน
ตั้งแต่เมื่อคืนวันนี้ทั้งวันค่ะจนถึงตอนนี้ค่ะ
และนี่ก็คือเสียงของประชาชนลูกบ้านคอนโดต่างนะคะ

แล้วก็พวกเขาเหล่านี้ยังคงจะปักหลัก

รวมถึงทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองก็ยังคงจะปักหลักที่นี่

ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลอันตรายที่ก่อเหตุเมื่อคืนที่ผ่านมา
สรันพัฒน์เกษมชยวิวัฒน์ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ขอบคุณครับคุณชมพู่สลันพัฒน์ครับ
คือเข้าใจหัวอกชาวคอนโดที่นี่เลยนะฮะ

บางทีอาจจะต้องใช้สุนัขตำรวจมาช่วยไหม
พวกข้าวของเสื้อผ้าที่เจอในห้องนั้น
ต้องไล่ดมกลิ่นแบบสิบชั้นนี่ต้องเอาให้หมดแล้ว

ก็เหมือนที่คนที่อยู่ในคอนโดให้ข้อมูลตรงนี้คือน่าสนใจ

ว่าห้องห้องนี้ที่ชั้นห้าเป็นห้องที่ไม่มีคนอยู่
ที่สามารถเปิดประตูเข้าไปเปลี่ยนเสื้อและล้างเลือดได้
แล้วมันซ่อนอยู่ที่นี่นานแล้วหรือยังก็ไม่รู้